ไทยรัฐจัดประเด็นช่วงนี้นะคะ มาดูอุทาหรณ์สำหรับสินค้าที่มีการโฆษณาเกินจริงค่ะ
ล่าสุดในศาลสั่งจำคุกยิ่งยงยอดบัวงามแล้วนะคะ ที่มีการโฆษณาสรรพคุณของถั่งเช่าเกินจริงค่ะ
สารได้พิพากษานะคะว่าจำเลยมีความผิดตามฟ้องคือข้อหาร่วมกัน
โฆษณาคุณประโยชน์หรือสรรพคุณของอาหารอันเป็นเท็จหลอกลวงให้เกิดความหลงเชื่อโดยไม่สมควร
และร่วมกันโฆษณาคุณประโยชน์คุณภาพหรือสรรพคุณของอาหารโดยไม่ได้รับอนุญาต จากกรณีที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา
จำเลยได้โฆษณาคุณประโยชน์สรรพคุณอาหารเสริมสารสกัดถังเช่าผ่านทางโทรทัศน์ว่าผู้สูงอายุที่มีปัญหากระดูกและเข่าลุกขึ้นปวด
หลังจากทานแล้วสามเดือนหายปวดไปเลยเนี่ยนะคะอยากจะบอกต่อให้ผู้สูงอายุที่มีปัญหาข้อเข่า
ซึ่งเป็นการโฆษณามุ่งหมายว่าผลิตภัณฑ์อาหารดังกล่าวเนี่ยทำหน้าที่เป็นยา
เพื่อประโยชน์ทางการค้าโดยที่ไม่ผ่านการตรวจพิจารณาและไม่ได้รับอนุญาตจากอย.ค่ะ
ทางศาลก็เลยให้ลงโทษทุกกรรมเป็นกระทงความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา เก้าสิบเอ็ด
ฐานร่วมกันโฆษณาคุณประโยชน์อาหารเป็นเท็จจำคุกสองกระทงกระทงละหนึ่งปี
และปรับสองกระทงกระทงละ สองพัน บาท เป็นจำคุกสองปีปรับอีก สี่หมื่น บาทนะคะ
นอกจากนี้ยังมีข้อหาร่วมกันโฆษณาคุณประโยชน์อาหารโดยไม่ได้รับอนุญาต
ปรับสองกระทงกระทงละห้าพันบาทรวมเป็นเงินหนึ่งหมื่นบาทค่ะ รวมแล้วเนี่ยก็เป็นโทษจำคุกทั้งสิ้นสองปี
ปรับเป็นเงินห้าหมื่นบาท แต่จำเลยให้การรับสารภาพก็ลดโทษให้กึ่งหนึ่งนะคะ
ยังคงจำคุกจำเลยหนึ่งปีและปรับ สองหมื่นห้าพัน บาท โดยโทษจำคุกเนี่ยให้รอการลงโทษมีกำหนดหนึ่งปี
หลังจากที่สารมีคำพิพากษาทางทีมข่าวพยายามโทรศัพท์จะไปขอสัมภาษณ์นายยิ่งยงค่ะ
แต่ว่าทางเจ้าตัวเขาก็ไม่รับสายนะคะ